ลูกทำงานหนักเพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน
จิตใจอาวรถึงตอนแม่นั้นลำเค็ญ
สิ้นสวยสักคืนเสื้อตัวงามบ่เคยได้เห็น
เลี้ยงลูกบนทางลำเค็ญ ลูกเห็นแม่ เหนื่อยมาพอ
อยู่กอทมสารก่อเพื่อแม่ทุกอย่าง
ทำงานรับจ้าง หาทางสร้างฝันวันรอ
ได้เงินบาทใดอย่ารอให้แม่ต้องเอ่ยขอ
ส่งรายเดือนมารอคงพอให้แม่สบาย

ใหม่ ถูกใจซื้อมาใช้หน่อย
อาหารอร่อยถูกปากแม่ยามใจ
งานหนักงานเบาจ้างใครเขาทำแทนก็ได้
เก็บแรงไว้กอดลูกชายในวันที่กลับคืนนา
ลูกทำงานหนัก
เพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน
สิ่งใดบันทนปล่อยวางเสียบ้างเถิดนา
ลูกเสียเหงื่อไปบ่เสียได้ดอกนะแม่จ้า
ขอเพียงวันลูกคืนหน้า ได้เห็นแม่ มีสุขใจ